ล่าสุดอากิระนิชิโนกุนซือชาวญี่ปุ่นตัดสินใจนะครับที่จะปล่อยผู้เล่น ห้า คนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยกลับไปรักษาตัวกับสโมสรครับ
เรียกมาสามสิบสามนะครับปล่อยไปห้าก็ทำให้โอกาสของคนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะติดทีมชาติมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
จะเรียกมาติดหนึ่งในสามสิบสามผู้เล่นชุดนี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีชื่อ
เพราะว่าต้องแบกอายุพอสมควรจากรุ่นอายุสิบเก้าปีที่เขาอายุสิบแปดนะครับมาเล่นในชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ซึ่งเขาบอกว่ากดดันนะครับที่จะต้องทำงานร่วมกับรุ่นพี่ซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้าขายหรือเปล่า
แต่ก็ทำเต็มที่ตลอดเชื่อว่าโค้ชนั้นน่าจะได้เห็นศักยภาพ
ก่อนจะพิจารณาตัดตัวครับ
แข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานทั้งหมดในเวลาสองทุ่มสิบห้า
มกราคมครับเปิดสนามเจอกับบาเรน
มกราคมจะพบกับออสเตรเลียแล้วก็สิบสี่มกราคมจะพบกับอีรักษ์ครับ